สวัสดีค่ะ สด ให้เยอะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ วันนี้ลองไม่อ่านหนังสือพิมพ์กันเลยดีกว่า
ไม่อ่านเลย เขาเรียกว่าแบบใกล้จะสิ้นปีแล้ววันที่ สามสิบ เข้าไปแล้วนะเออก็ต้องนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าข่าวใส่ไข่ยังอยู่คุณผู้ชมอยู่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ นะคะวันจันทร์ แน่นอน อ่าถูก
วันศุกร์วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หกโมงครึ่งส่วนวันศุกร์ก็หกโมงเย็นค่ะ ดีมาก
แต่ก่อนอื่นเลยใกล้แล้วนะฮะอีกสองวันสองวันวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่ หนึ่งค่ะหนึ่ง
สำหรับกิจกรรมของไทยรัฐทีวี สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวีฮะ
วันนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ไทยรัฐทีวีแจกจริงพร่ำคอนโดมิเนียมจากพฤกษา ถูกต้อง

โดยเฉพาะไทยรัฐนิวโชว์
เมื่อเห็นสัญลักษณ์ สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่
ที่มุมจอก็ให้ส่งคำโวยพร

ลักษณะสัญลักษณ์ก็จะมีรูปของขวัญต่างอยู่ด้วยนะคะ

ในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียล
หรือชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ค่ะ

เพราะว่ารถเขาแจกไปเรียบร้อยแล้วนะ
พรุ่งนี้เตรียมทำงานที่ไหน

ไม่มีงานคนแก่มีงานที่ไหนเรา
คุณนายรถเมย์ผู้ที่รับงานทุกประเภท

สามสิบเอ็ดยังไม่รู้อาจจะไม่ได้รับอะไรหรอก
ก็หยุดแหละสามเอ็ดหนึ่งอะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่
ซึ่งไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็จะไปเกาะติดหนึ่ง

จะไปที่ไหนดีพี่รู้ไหมอันดับหนึ่งคือที่ไหน
ที่ไหนฮะ ตอนนี้คนแน่นมากรถติดมาก ดอยอ่างขาง
อากาศดีไงคะก็เรียกว่าขึ้นไปดอยอ่างหางส่วนใหญ่ทุกปีก็อากาศจะเย็น
ยิ่งช่วงแบบหน้าหนาวก็จะมีผลหมากลากไม้

ขึ้นไปที่นั่นก็จะมีแบบโครงการต่างมีปลูกผักเมืองหนาวมีนู่นมีนี่
คือเรียกว่าไปสักสามวันนี่คืออยู่เที่ยวบนนั้นได้แบบอุทยานตรงนั้นแบบเยอะแยะ
คือที่น่าไปว่างั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เทรนด์การไปเที่ยวเนี่ย
ของเด็กวัยรุ่นเปลี่ยนไปถ้าสมมุติรุ่นฉัน
เมื่อก่อนเราจะต้องปาร์ตี้กันถึงเช้าเต็มที่กับพัทยาหรืออะไรอย่างนี้
แต่ทุกวันนี้เห็นไหมฮะเด็กรุ่นใหม่จริงการเที่ยวเขาเปลี่ยนไปหนึ่ง
เห็นอยู่แว๊บ เขาจะมีการออกกำลังกายมากขึ้น
คือเด็กทุกนี้วันนี้ไปหาที่วิ่งเราดูจากจากอินสตาแกรมของเด็กวัยรุ่นด้วยเขาจะเปลี่ยนที่
คือไปไหนก็แล้วแต่เขาจะมีรองเท้าวิ่งที่หนึ่ง

เป็นน้องก็เป็นอย่างนี้อันดับสองเนี่ยควรมากค่ะ
สำหรับวัยรุ่นภูกระดึงคือต้องเป็นวัยรุ่นนะอันนี้
เพราะว่าจริงต้องบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ที่เรียกว่ายังสมบูรณ์แบบแล้วก็มีธรรมชาติที่สมบูรณ์มากนะคะ

ถูกต้องแล้วก็คือแบบเดินกันสูงขึ้นไปอะค่ะ
ไปกันแบบเป็นกลุ่มเพื่อนหรืออะไรแบบนี้อย่างวัยรุ่นเนี่ย
มีกำลังมีแรงในการเดินขึ้นไปเนี่ยภูกระดึงก็เป็นอีกที่หนึ่ง

กระเช้าแต่ถ้าเราโดยส่วนตัวนะ
มีคนบอกจะสร้างกระเช้าขึ้นไปแต่มันก็จะไม่ได้เสน่ห์

มันก็ยังโอเคแต่ถ้าสมมุติเป็นกระเช้าอะ
สุดท้ายก็ไม่ได้ทำนี่สุดท้ายไม่ได้ทำ

จะไม่สวยถ้าอย่างนั้นควรจะแห่ไปเหมือนพระธาตุดอยสุเทพ
ให้มันเป็นเอกลักษณ์ของที่เขาเหมือนเดิมนั่นแหละนะ
อันดับสามพี่มดดำน่าจะชอบพัทยา
คือปกติการเข้าดาวน์ที่พัทยาแต่ละปี
มันก็จะมีแบบว่ากิจกรรมต่างไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คริสต์มัส
ก็มีแบบเปิดไฟคริสต์มัสใช่ไหมคะ
เคาน์ดาวน์เขาก็จะมีพลุมีอะไรคือ
พัทยานี่จัดงานยิ่งใหญ่เรียกว่าให้ทั้งนักท่องเที่ยว
แล้วก็ชาวไทยที่อยู่ใกล้ไปรวมตัว
ที่เป็นพิธีกรเขาดาวพัทยาอยู่หกปีติดนะฮะ
ปีติด จริงเหรอ
ปีเมื่อก่อนหกปีจนรู้สึกว่าเฮ้ย
เขาจ้างพี่เป็นเรื่องเป็นราว พ่อแม่ก็ไม่ได้ให้เกิดที่
คือจนวันหนึ่งแบบว่าเดินเข้าไปคุยกับเขาบอกพี่พิธีกรคนอื่นเยอะมาก
เปลี่ยนบ้างเถอะจริง
แล้วสนุกไหมสนุกทุกปีไหมเพราะว่าต่างชาติก็เยอะใช่ไหมล่ะ
ต่างชาติแล้วก็เมื่อก่อนคือศิลปินจะเยอะ
คือเขาอัดศิลปิน ไม่แล้วเธอไปทำตรงไหนอะ
อยู่ตรงแหลมบาริไฮเลยพี่
น่าจัดตรงนั้นทุกปีเนาะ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
คนเนี่ยก็ไปขอที่นั่นแล้วก็สำเร็จ สำเร็จเสร็จปั๊บก็ไปแก้กันว่ากันไป อะไรแบบ นี้สู้ ตาย อืม สู้ ตายคือ ช่วงธันวา มกราคมเป็นช่วงที่ดอกไม้สวยสุด เขาพูดเลยดอกไม้เมืองหนาวจะสวยสุดแล้วก็ไปดูได้สองเดือนนี้แหละ แก้อะไรขอ พรเสร็จแล้วแก้อะไร เออ ใช่เขา กำลังเปล่ง ใช่ ดอกไม้ สวยสุดสวย แล้วก็ทุกปีก็จัดหมดแล้วเราขึ้นไปเชียงใหม่บางทีขึ้นไปทุกๆ

ไปอยู่บ้านภูริไงอ่าภูริปายภูริคุณภูริก็ไปทำแบบว่าเป็นที่พักคือถ้าไปซื้อบ้านกับเขาก็จะปล่อยให้ที่พักนั้นเป็นที่เช่าด้วยอ๋อเหรอบางคนก็บอกว่าไปห้วยน้ำดังค่ะอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังตอนนี้คนก็ไปเออขึ้นไปเพื่อที่จะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านี่เขาก็ข
ริงๆนะ อีกที่หนึ่งตอนนี้ก็ฮอตฮิตมากเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ จริงๆคือตอนนี้คนเยอะมากนะคะคือขึ้นขึ้นไปนี่ไม่ไม่จำเป็นแค่เฉพาะช่วงเขาดาวในช่วงปลายปีที่ผ่านมานี่คือแบบที่นั่นคนขึ้นไปเยอะมากมีรีสอร์ทมีที่พักมีร้านกาแฟน่ารักน่ารักเปิดใหก็ไปเครื่อง โอ้รถติดมาก ม่ที่นั่นเยอะมากจริงๆ ชัยบาดาล แต่เขาให้ไปชัยบาดาล เขาบอกถ้าเลย
ไปสักนิดนึงอากาศดีๆหน่อยให้ไปชัยบาดาล จะดีมาก แล้วก็เขาค้อมันเย็นทั้งปีอยู่แล้ว อืมอืม เขา บอกว่าเนาะเขาค้อก็เย็นทั้งปี อืมคนก็ เลยเยอะเลยอีกที่หนึ่งค่ะวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาที่นี่ก็เรียกว่าอยู่ใกล้กรุงเทพคนส่วนใหญ่คนกรุงเทพก็จะนิยมไปนะคะบรรยากาศก็เรียกว่าเย็นสบายตลอดทั้งปีด้วยนะคะอีกที่หนึ่งสวนผึ้งจัใช่งหวัดราชบุรี เนาะนี่ ของพี่ลิงนี่พี่ลิงอืม
รีสอร์ทอยู่นี่ ใช่ไหม ใช่ เคยไปพักแล้วสวยดี เออแปลว่านกยูง แดด น่ารัก ใช่ พี่เคยไปยัง ยังพี่เองเขาชวนไปไปเลยร้อยรอบ พี่ควรจะไปนะคือข้างหลังรีสอร์ทเขามีลำธารส่วนตัวของเขาแล้วบ้านเขาก็เงียบ แล้วก็น้ำท่วมขึ้นมาเลยตอนช่วงน้ำท่วมมีน้ำท่วม แต่จะไปถ้าสมมติไปสวนผึ้งพี่คิดถึงอยู่ที่หนึ่ง ฟาร์มนกกระจอกเทศว่ะ แล้วตอนนี้มันมีกิจกรรมมันจะต้องขึ้นเขาไปอีกสักนิดหนึ่งมันจะอยู่ด้านหลังแล้วก็คุณไปกิน คิดถึงที่ไหน อ๋อ

เป๋ารองเท้าได้ ไข่ก็มาทำได้ ใช่ เออคือปกติราชบุรีเราจะนึกถึงแต่แบบแกะอะไรแบบนี้เนาะคือส่วนใหญ่คนก็จะไปดูแกะอันนี้ไป ดู นกกระจอกเทศบ้าง นะอะอีกหนึ่งที่ค่ะปาลิโอเขาใหญ่ เขาบอก ที่นี่มันโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่เรียกว่าแบบว่าเหมือนยกยุโรปมาไว้ที่เมืองไทยเลยบางคนบอกว่าไปที่ มี เดี๋ยวนี้เขาไป เขาเลี้ยงไว้ แล้วไ ง อืม ไปไหนอะ อืม โอ้โ ห
ริโอนึกถึงเหมือนถ่ายรูปมานึกว่าไปอิตาลี ถูกไว้แอปหลอกคนลงอินส

เดี๋ยวจะเล่าเรื่องของฉันให้ฟังไม่ใช่ที่นี่
ฉันอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งก็ไปแอ๊บเหมือนกัน เหมือนพวกคนดัง
ชอบลงอะ Paris Calling London Calling เออ
ไปปาริโอดีกว่าแอปดีกว่า บอกว่าเวนิสอิตา

จริงถูกใช่ทุกอย่างมีครบหมดแล้วที่นั่น อืม ฉันไปทุกปี

นึกว่าคุณนะอยู่ต่างประเทศแน่นอนคือซันโจรีนีพาร์คที่ชะ
ที่ชะอำ อันนี้ เป็นแบบฟุยฟุยไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนไปอยู่ฮ่องกง ใช่สัมผัสเสน่ห์

แล้วก็บอกว่าถ่ายเซลฟี่เสร็จปุ๊บกรีคอลลิ่ง

สมัยเราเด็กคนละรุ่นกับพี่ม้า

จะต้องไปแอปถ่ายที่เมืองจำลองว่ะ
ที่เป็นเมืองจำลองอยู่พัทยาเหรอ?
ธยาอะไรทันป่ะเมืองจำลอง

บอกว่าที่นี่เนี่ยเขามีมุมแบบว่าสวนน้ำนะ
แล้วก็มีบริเวณน้ำผู้ที่สวยงามต่างนานา
นี่ไปไปเที่ยวกันแล้วที่พักที่ผ่อนเขาดูสวยงามมาก
เป็นสีขาวถ่ายมานึกว่าอยู่ที่เกรส

อ๋อเหรอ ไอ้ชนบทฝรั่งเศสเลยอย่างเงี้ย

เป็นชาต้องชาโต้เลยเหรอ เขาทำเป็นเวนิส
เป็นวินเทจสวยงามมากเลยทีเดียว

เขาเป็นที่เที่ยวเขาเป็นที่กินเป็นที่ช้อปปิ้ง

พวกแบบนางโชว์มาโชว์กันแบบว่าฟรีเป็นกลางแจ้ง

เคยไปแล้วฉันถ่ายรูปมาแล้วฉันแหมฉันลืมเปิดให้ดู
ม้าไปทุกที่ ไปถ่าย แอปบ่อย

หัวหลีนหัวหิน มีอีก หัวหินมีอีก ใครเป็นเจ้าของ
เจ้าของนี่ก็คือคุณภรรยาคือคุณตา
สามีเขาชื่อคุณอะไรนะสนิทกันปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยกัน ค่ะ อ๋อเหรอ

ไปถ่ายปั๊บนะมีเวนิสฉันเนี่ยไปลงเรือมา
แล้วก็พายเรือเนี่ยคนเขาก็ร้อง
เวนิส เออแล้วก็พายเรือ โลลู
รอบเดียวเพราะว่ามันร้อนกว่าที่เวนิส

ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่อลังอย่างนี้เลย

เอาอีกที่หนึ่งพิคาเดลี่

สุขุมวิทย์ด้วยเหรอ เออเจ็ดสิบเจ็ดก็แถวอ่อนนุช
เอกมัยอ่อนนุษย์อะไรอย่างนี้ป่ะคะ เอ๊ไม่แน่ใจ

แต่เขาจำลองเมืองอันนี้มานะเมืองเชสเตอร์

อีกที่หนึ่งไประนองแล้วกัน

ซึ่งเขาบอกเหมือนเมาดีฟ เกาะพะยาม เกาะพะยาม

แต่น้ำมันดูขุ่นหน่อยเท่านั้นเองนะ เออ เออนะ มันมีช่วงมันมีช่วงของมันโอ้

เจ้าของเบนท์ใช่ไหม แกเสียชีวิตไปแล้ว เจ้าของเดียวกับเมืองโบราณ ช้างสามสี ซึ่งเขาทำอะไรที่

ทุ่มเทแบบ เป็นของสะสมเป็นความชอบ เออปีใหม่ที่จริงก็บอกให้ไปไหว้ช้างสาม

ก็ดีนะ ปีใหม่สักครั้งหนึ่งให้คุณลองไปไหว้ช้าง
เรื่องนี้จะไปสัมผัสเนี่ยวันที่๓๔๕
ฉันไปมาแล้วฉันก็จะพาเพื่อนไป
ควรจะไปนครวัดนครธม

ไปดูก่อนแล้วก็ค่อยมานครวัดจะไป

ตัดไปเลย จากเมืองไทยข้ามไปได้เลย อีกสักแป๊บหนึ่งปีหน้า
คุณจะบอกว่ามันเป็นความมหัศจรรย์

ที่สรรสร้างอะไรออกมาได้ถึงขนาดนี้

ก่อนไปขอสักนิดนึงคุณลองอ่านประวัติแบบว่า

พระเจ้าชัยวรมันเป็นผู้สร้าง

ก็คือจุดชมวิวภูป่าเปาะ

จะเห็นเห็นเหมือนภูเขาไฟฟูจี

เหมือนกันอย่างถ้าสมมุติคุณไปที่เลยเขาจะมีอีกที่หนึ่ง
ที่ตอนนี้คนนิยมพายไปกันอะ ภู ภูลมภูลมโล นั่นก็เด็ดไป
แถวอีสานตอนนี้จะหนาวจริงเลยล่ะ

ฉันชอบมากเลยที่ไหนรู้ไหมลานหินปุ่ม
อยู่ที่ไหน ลานหินปุ่มที่

สวยที่สุด มีแพอยู่ในในเขื่อนน่ะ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

ไม่ใช่ สุราชสุราช

เขื่อนอะไรยะเขื่อนเชี่ยวหลานใช่ไหมเขื่อนเชี่ยวหลาน
ที่มันมีสไลเดอร์แล้วลงน้ำได้เลย

เห็นเอลิสเดอร์สตาร์ถ่ายรูปไหมถูกพี่มดสวย

บอกกันตามตรงนะประเทศไทยเนี่ยนะ
มันมีจุดที่สวยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว

ตอนนี้จริงขอบอกถ้ามีโอกาสนะไปให้หมดไปให้ครบ
เคยไปหนองคายยัง อยากให้คุณ ไอ้ม้าไป อยากให้ไป กินร้านร้านหนึ่ง ฉันชอบ มากชื่ออะไรวะเดี๋ยวก่อน จะเหลือเหรอ ตรงไหน มั่งล่ะ ตรงไหนมั่งล่ะชื่อ นี่เขาชอบหนองคายมาก ร้านไหนอะ
ที่ขายแหนมเนือง โหนแดงแหนมเนืองก็โอเคมันเป็นของที่คุณจะต้องไป
ชื่อบ่อปลาบุญชู เออไม่เคยไปร้านนี้เดี๋ยวจด
มาในชีวิตไม่เคยเจอแบบว่าไข่เจียวขนาดนี้
ที่แมะหนาปุ๊บแล้วก็เอา
สู้เจ๊เจ๊ฝ่ายได้ไหม อร่อย
อร่อยพอกันแล้วก็เอาไข่มดแดงใส่เข้าไป
มีเปรี้ยวสิเนอะ ถูกแล้วมันก็อย่างนี้
แล้วคุณจะต้องไปกินไอ้ราชินีราชินีแม่น้ำโขงเป็นปลานะ ปลาบึกเหรอ
แล้วก็มาลุกเขาเรียกว่าเป็นปลาราชินีแม่น้ำตัวใหญ่ ไปเราไปกัน ช่วงหน้าไหมช่วงหน้า
ช่วงหน้าเรามาดูคำฮอตทั้งจากรายการละครฮิตในปีห้าแปดว่ามีคำไหนกันบ้างสักครู่เดียวค่ะ